นี่เราแจกกันหลายรางวัลแล้ววันนี้รางวัลจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ

นี่แหละฮะตกใจไหมฮะ คุณสี่เหลี่ยมฮะ

เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ
เขาเลือกชื่อของเขาแบบนี้เราก็ประกาศชื่อของเขาแบบนี้ว่า
คือคุณสี่เหลี่ยมตืดๆโอ้โหยินดีด้วย

รีบส่งเห็นกล่องของขวัญทำตัวไม่ถูกเปลี่ยนชื่อไม่ทัน

ส่วนผู้ได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง บาท
นี่ในรายการรถปลดทุกข์

พี เอส ตุ๊กครับ โอ้ยินดี

ไม่ใช่ฮะภรรยาผมก็ใช้ชื่อจริงฮะ ไม่ใช่ พี เอส พงสุขตุ๊กไง ไม่ใช่นะ

เลย เอาล่ะ ไปกันที่ สามสิบสองขวัญใจมหาชนบ้าง

เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะศิลปินดารา

วันนี้หนึ่งใน สามสิบสอง ขวัญใจเราเป็น character ฮะ

เป็นแมวกับหนูใช่ไหมคะ ไม่ ถูกต้องเลย ไม่ใช่สิหวีกับอะไรนะ

เมลกับหนูทอมแอนเจอรี่นะคะคนละเรื่องกัน

ผู้ที่มีชื่อสั้นๆ ง่าย ๆ ว่าคุณ คุณ คุณคบครับ K O P นี่ คิดว่าคิดว่าไม่ อ่าไม่ใช่ คุณ คุณ คบคุณ คุณกบ
คุณกบแหละถ้าว่ากบต้องตัว B ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นคุณคอปมากกว่าอ๋อ The Kop นั่นเอง
ก็ต้องยินดีด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะครับ